ท่านผู้ชมครับตามความเคลื่อนไหวการเมืองหน่อยกันแล้วกัน

วันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชาน้ำมนตรีนะครับ
ออกมาพูดถึงเรื่องที่ทางรัฐสภา
ยังไม่ได้ลงมติเรื่องจะแก้หรือไม่แก้รัฐธรรมนูล

พูดเรื่องกลุ่มผู้ชุมนุมนัดชุมนุมใหญ่อีก
นะนายกก็บอกว่าโอ้โหนี่ก็พยายามใช้ความอดทนเต็มที่แล้วนะ

เฉพาะเรื่องการใช้คำพูดที่รุนแรงนะฮะ
หลายคนมองว่าเอื้อประโยชน์ให้กับผม
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเอื้อผมตรงไหนเหมือนกันนะ
ผมคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของแต่ละกลไกเขาทำงานกันมา

ผมไม่ได้หมายความว่าเออผมจะอยู่จนจนโลกแตกหรือไง
มันจะใช้อำนาจอะไรล่ะที่มากดดันกันแบบนี้

ใช้ความรุนแรงกดดันอย่างนี้หรือ
หรือใช้ความแตกแยก ทุก วัยทุกรุ่นทุกอะไรต่างอย่างนี้หรือ
เพราะฉะนั้นท่านต้องมองตรงนี้ที่ว่ามันคุ้มค่ากันไหมการกระทำอย่างนี้
แล้วทุกคนก็รู้วัตถุประสงค์ของเขาว่าเขาทำเพื่ออะไร
อันนี้ทางทางฝ่ายกฎหมายก็ลำบากใจนะ
เพราะผมก็ได้คุยกันแล้วว่าเราจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไป
กฎหมายก็คือกฎหมายนั่นแหละไม่วันนี้ก็วันหน้า

เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องการจะไปปลุกให้ทุกคนเข้ามาต่อสู้กับผม

ก็มีข่าวว่าทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมพิจารณาฟ้องแกนนำผู้ชุมนุมหลายคนนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องการหมินประมาทใช้ความรุนแรงอะไรพวกนี้คำพ่งคำพูดนะครับ
ใช่ค่ะ ส่วนวันนี้มีความเคลื่อนไหวที่โรงเรียนบดินเดชาสิงหเสนีนะคะ
โรงเรียนเนี่ยประกาศหยุดเรียนหนึ่งวันเพราะว่ากลุ่มบดินทร์ไม่อินพเดชเนี่ย

ผู้บริหารก็เลยรีบเอารถบัสมาปิดประตูทางเข้าไม่ให้ผู้ชุมนุมเข้าไปใช้สถานที่ค่ะ
นายวิสิตใจเถิงผู้อำนวยการโรงเรียนบดินเดชาบอกว่า
โรงเรียนกังวลเนี่ยเป็นเพราะว่าเด็กที่มาชุมนุมครั้งนี้
ไม่ใช่แค่เฉพาะเด็กบดินแต่ว่ามีคนภายนอกมาเกี่ยวข้องด้วย
โรงเรียนเนี่ยมีการจัดพื้นที่ด้านข้างโรงเรียนให้ผู้ชุมนุมแล้ว
แต่ไม่อนุญาตให้เข้ามาภายในโรงเรียนค่ะ
ส่วนที่สั่งปิดเรียนเนี่ยอันนี้เพื่อเด็กโดยเฉพาะเยอะเลยนะคะ

เพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนหยุดกันเองเนี่ยเท่ากับว่านักเรียนก็ขาดเรียนแล้วก็เสียสิทธิ์
พอถึงเวลานัดหมายนี่ค่ะกลุ่มนักเรียนก็ตั้งเวทีย่อยฝั่งตรงข้ามโรงเรียนนะคะ
มีแก่นำผลัดกันขึ้นเวทีปราศัย
ถ่ายสำเนาประกาศของสพที่ให้ทุกโรงเรียนเปิดให้นักเรียนได้แสดงออก
แปะไว้ที่หน้าประตูรั้วแล้วก็ป้ายชื่อโรงเรียนด้วย
ก่อนที่จะสลายตัวกันไปเนี่ยก็มีการนำโบสีขาวมาผูกที่หน้าประตูรั้ว
แล้วก็เรียกร้องให้หยุดเรียนในวันจันนี้
เพื่อประท้วงผอที่ไม่ยอมอนุญาตให้นักเรียนใช้สถานที่ในการแสดงออกด้วยค่ะ
ส่วนการชุมนุมเนี่ยผู้ชุมนุมคณะชุมนุมใหญ่อีกครั้ง สิบสี่ ตุลาคมนี้นะฮะ